มาดูคดีผัวใหม่ผัวเก่าอหน่อยอิรุงตุงนัง
มีสามคนทีไรเกิดเรื่องทุกทีนะคะ
เป็นความแค้นในเรื่องของความรักล่ะค่ะ
ผัวใหม่ผัวเก่าบุกเจอหน้ากันสุดท้าย

ผัวใหม่ถูกแทงตายค่ะ
ซึ่งผู้ตายเนี่ยถูกแทงไปห้าแผลด้วยกันนะคะ
ผู้ตายคือนายเอกชัยศรีประสิทธิ์อายุสามสิบสองปีเป็นช่างกระจกค่ะ
ส่วนมือมีดมือแทงก็คือนายทรงสิทธิ์กลิ่นบานชื่น
ผัวเก่าของนางสาวนับดาวกัญญาโสวัยยี่สิบหกปี
แล้วก็เคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันกับนายเอกชัยผู้ตายด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือ
นายทรงสิทธิ์สามีเก่าใช่ไหมผัวเก่านี่แหละ
มาหาลูกสาวที่บ้านของ นางสาวนับดาว
จังหวะนั้นนางสาวนักดาวออกไปซื้อของกับผัวใหม่นายเอกชัยพอดี
ดันกลับมาปะหน้ากันค่ะเป็นจังหวะกลับมาเจอกันพอดี
เอกชัยกับทรงสิทธิ์ผัวใหม่กับผัวเก่าเจอหน้ากันตรงปากซอย
โอ้โหเจอปุ๊บเถียงกันปั๊บเลยเถียงกันไม่พอชกต่อยกันด้วย
แล้วสุดท้ายก็ควักมีดออกมาแทงกัน
นายทรงสิทธิ์เนี่ยพอแทงนายเอกชัยแล้วก็รีบเอามีดไปโยนทิ้งในป่า
ซอยที่เกิดเหตุแล้วก็กลับไปรอมอบตัว ยอมรับสารภาพบอกว่า
เป็นคนแทงนายเอกชัยจนตายเพราะว่าโกรธ
มานานแล้วที่นายเอกชัยแอบมามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาของเขา
ทั้งที่เป็นเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน
จนสุดท้ายตัวเขาต้องลาออกจากงานแล้วก็เลิกกับเมียด้วย
แล้วก็รู้มาว่าเอกชัยจะพกปืนติดตัวตลอดเวลา
ท้าทายเขาว่าถ้าแน่จริงมาเจอกันตัวต่อตัวไหมล่ะ
เขาก็เลยต้องหามีดพกไว้ป้องกันตัว
จนกระทั่งประจวบเหมาะดันมาเจอกันที่หน้าปากซอย
คนนึงกลับจากซื้อของกินอีกคนจะออกไปซื้อของกิน
ก็เลยทะเลาะกันแล้วก็เอามีดที่พกมาเนี่ยจ้วงแทงไปห้าครั้งนะคะ
เบื้องต้นตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนสพปากเกร็ดดำเนินคดีแล้วด้วยค่ะ